ภาคใต้ที่เขาเตือนเรื่องฝนเรื่องลมนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงเลย
เพราะว่าที่สถิงพระ สถิงพระสงขลา ลมมาวูบเดียว วูบเดียว ห้า นาที
แต่ปรากฏว่ามันเสียหายเยอะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
ป้ายลงไปนอนแอ้งแม้งแบบ นี้เป็นไง โรงเรือน ฟาร์มอะไรเนี่ย โอ้โหพังหมดเลย ค่ะ
โรงเรือนเป็นฟาร์มวัว พังหมดเลยค้ รับคุณผู้ชม ฮะนี่คือสภาพฟาร์มเลี้ยงโคขุนด้วยนะ โอ ค่ะ
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโคแสงจันทร์โคทองฟาร์ม ถูกพายุพัดโครงหลังคาพังเสียหายนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าของเร่งซ่อมเพราะอะไรเพราะนี่นี่นี่ไอ้โคขุนสามสิบตัวกับแม่วัวอีกแปดสิบตัวเดี๋ยวมันไม่มี
นี่มันอยู่ไม่ได้หรอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วฝนตกไงช่วงนี้นะฮะ
กลางวันแดดก็ออกนะฮะเย็นเย็นฝนก็ตกนะครับเหตุเกิดเนี่ยนะฮะ
สร้างความเสียหายเขาบอกว่าล้านหนึ่งต้องกำไว้ในมือเลยเนี่ยจะซ่อมเนี่ย
ครับเมื่อคืนตอนประมาณสักตีห้าฝ่าๆแล้วก็นั่งกินกาแฟอยู่
มันเหียบไม่มีลมอะไรเลยนั่งอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้
แล้วก็มาเลยลมเบอร์เลย แล้วก็พัดทีเดียวหลังคาไปหมด
คุณผู้ชมครับไอ้พายุวูบเดียวนี้นะยังทำให้บ้านเรือนประชาชนในตำบลวัดจันทร์ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่บ้านหัวยางหมู่หนึ่งบ้านพังเสียหายดูสิครับ
กระเบื้องหลุดหมดเลย สิบหลังคาเรือนเป็นอย่างน้อย
รวมทั้งกลุ่มโคแสงจันทร์ที่เสียหายหนักที่สุด
ตรงนี้เนี่ยนะตรงนี้นะรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดไม่ต่ำกว่าสามล้านบาทครับ
นายนัทกิจทองเมืองว่าที่นายกอบตวัดจันทร์ครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ระหว่างประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วเดี๋ยวจะไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยด่วนเลย
ฝนยังตกต่อเนื่องตกมาสองวันแล้วตกมาสองวันแล้ว
แล้วที่สำคัญวันนี้อากาศปิดดูฟ้าสิฮะอย่างนี้เขาเรียกฟ้าเป็นน้ำ
คือมองไม่เห็นเมฆเลยฟ้าเป็นปื้นไปหมดเลยนะครับ
มีฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่คือที่สงขลาฮะ